มาดูเรื่องนี้ในที่สุดวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็ปรากฏตัวต่อสาธารณะเป็นครั้งแรกนะคะ
หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติมีคำสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีชั่วคราวค่ะ
ครับ นี่ค่ะนี่เป็นบรรยากาศในการปฏิบัติภารกิจนะคะ
ของพลเอกประยุจันทร์โอชาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
ก็ไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานนิทัศกาลอุปกรณ์ป้องกันประเทศ
อิมแพคธานีค่ะเมื่อช่วงเช้านะคะ
โดยพลเอกประยุทธ์ผู้สื่อข่าวก็จับสังเกตนะคะ
มีสีหน้าเคร่งขรึม ยังไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนใดๆนะคะแล้วก็ไปพร้อมกับที่เดินตามไปก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะตอนที่ไป
กล่าวช่วงเปิดงานตอนหนึ่งก็ระบุระบุว่ารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานครั้งนี้นะคะ
การออกงานในวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรก
พลเอกประยุทธ์ได้พบสื่อมวลชนที่มารอทำข่าว
นี่ค่ะ ดูบรรยากาศกันสักนิดหนึ่งนะคะ
นี่เพราะปกติวันก่อนก็เป็นวีดีโอออกมาใช่ไหมคะ
ตอนที่ทำงานอันนี้คือปรากฏตัว ในที่สาธารณะ
ไปเปิดงานจับปืนด้วยนะคะ
สำหรับการออกงานนะคะอันนี้ก็เป็นครั้งแรก
หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีคำสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่
เพื่อรอการวินิจฉัยการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปีค่ะ